เกี่ยวข้องกับกีฬาซะทีเดียวคุณผู้ชมแต่ว่าเป็นเรื่องราวที่ผู้ชายคนหนึ่ง
เขาก็จะไปแต่งงานกับผู้หญิงคนหนึ่ง
แต่ว่าแน่นอนต้องทำตามคำสั่งข้อตกลงของพ่อตา
พ่อตาว่า พ่อตาบอกว่าถ้าจะมาแต่งงานกับลูกสาวผมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เป็นป้ายงานใช่ไหมคะเนี่ย?
แม้ว่าลูกเขยจะเป็นแฟนแมนยูก็ตาม
แต่ถ้าอยากได้ลูกผมเป็นเมียต้องมา
ทางเข้างานแต่งไม่มีภาพเจ้าบ่าวเจ้าสาวเลย
มีแต่ภาพทีมนักฟุตบอลหงแดงลิเวอร์พูลคุณผู้ชมดูเอาละกัน
ไม่รู้ว่าเจ้าบ่าวจะดีใจหรือว่าจะเสียใจดีนะ
เป็นภาพแบบนี้หมดเลยเนี่ยใส่เสื้อดงเสื้อแดงกันไป
นะฮะนักข่าวของเราก็เดินทางไปที่บ้านเลขที่นี้

จัดงานแต่งอยู่ที่ตำบลบ่อกวางทองอำเภอบ่อทองจังหวัดชนบุรี
มีคนในโซเชียลก็ถ่ายภาพไปแชร์กันเยอะมากเลย
เขามีการจัดงานเป็นการฉลองแชมป์ให้กับลิเวอร์พูลนะฮะ
พอไปถึงบ้านหลังนี้คืองานแต่งเขาจัดเสร็จไปแล้วนะคุณผู้ชม

มันน่าสังเกตคือว่าตั้งแต่ทางเข้าไปถึงบ้านงานเนี่ย
รอบการจัดงานเนี่ยไม่มีรูปเจ้าบ่าวเจ้าสาวอะไรเท่าไหร่นะฮะ
จะมีแต่รูปของนักฟุตบอลทีมหงแดงลิเวอร์พูลนะฮะ

เพิ่งจะได้แชมป์ไปในรอบสามสิบปีนะฮะ
แล้วก็แฟนคลับในไทยเองก็ฉลองกันมากมายนะฮะ
ทีนี้เลยไปถามพ่อของเจ้าสาวชื่อว่าคุณนฤดลอายุสี่สิบแปดปี
เขาบอกว่าจริงตัวเขาเป็นแฟนหงแดงมานาน
รอคอยการได้แชมป์มานานสามสิบปีแล้วนะ

เขาตั้งใจว่าเขาจะมีการจัดงานฉลองแชมป์เองอยู่แล้วก่อนหน้านี้
ส่วนลูกสาวตั้งใจว่าจะแต่งงานเหมือนกัน

แต่พองานแต่งลูกสาวชะงักไปเพราะว่าเรื่องของโควิดสิบเก้า ค่ะ
ก็เลยเลื่อนมาแต่งเมื่อวานคือแปดสิงหาคม
ฝ่ายพ่อตาเนี่ยคือตัวเขามีเงื่อนไขว่า
ถ้าลูกเขยจะมาจัดงานแต่งกับลูกสาวเขาเนี่ย

จัดงานแต่งแบบเป็นการฉลองแชมป์หงแดงให้กับพ่อหน่อย
ควบรวมกันไปเลยสองงานควบรวมไปเลย
สุดท้ายเจ้าลูกเขยก็ต้องยอมอะ
อยากได้ลูกสะพ้ายอยากได้ลูกเขามานะ
ถึงแม้ลูกเขยจะเป็นแฟนของแมนยูก็ตามนะ
ก็ต้องยอมฉลองให้ไปฟังเสียงของพ่อตานะครับ
มีโอกาสแต่งผมก็เลยคุยกับทางเจ้าบ่าว
ซึ่งเป็นแฟนแมนยูเด็กเด็กรุ่นใหม่อะเนาะเขาจะ
แฟนแมนยูกันส่วนใหญ่ คุยกันว่าเออเดี๋ยวพ่อขอมีจัดงานร่วมฉลองของแชมป์ของลิเวอร์พูลไปด้วยนะ
เขาก็โอเคไม่เป็นไรพ่อตามนั้น
งั้นเดี๋ยวไม่ยกลูกสาวให้ อ่า
ก็เลยช่วงเย็นช่วงเย็นวันที่เจ็ดอะมันเป็นพิธีสวดมนต์ อ่า เราเป็นต่ออยู่
สวดมนต์เย็นผมก็เลยจัดช่วงนั้นพอดี
พอสวดมนต์เย็นแล้วมันก็จะไม่มีอะไรฉลองไปเลยในฉลองในคืนเย็นวันนั้น
แฟนลิเวอร์พูลในแฟนคลับอะไรตามบ้านในซอยเนี่ยคือปิดซอยกันเลยมาฉลองร่วมฉลองกันสนุกสนานไป
ถึงก็ปิดซอยเลยทีเดียว นี่นี่ภาพในงานเห็นไหมเนี่ย
เออนี่ก็ชุดชุดมาร่วมงานแต่งกันนะฮะนะฮะ
ทางด้านของพ่อตาเองก็บอกว่าคนที่มาร่วมงานแต่งของลูกสาวเองก็ คือเขาก็เป็นเป็นแฟนหงแดงละมั้ง
เขาก็ใส่เสื้อดงเสื้อแดงกันมาเป็นเสื้อของทีมฟุตบอลนะฮะก็มาร่วมกันอย่างคึกคัก
ก็ฉลองฟุตบอลเสร็จก็ฉลองงานแต่งให้กับลูกสาวไปด้วยคนในหมู่บ้านก็ชื่นชอบสนุกกันไป
จริงก็ชื่นมื้นกันหมดอะทั้งพ่อตาทั้งแขกที่มาด้วยจริงลูกเขยก็ลูกชื่นมื่นเหมือนกัน
ได้ลูกสาวเขาไง แต่งงานความรักสมหวัง นะคะ ได้ลูกสาว